คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
โดยรอบพระบรมมหาราชวังกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้หลังจากจุดคัดกรองเปิด
ประชาชนก็ทยอยผ่านจุดคัดกรอง
บางคนคือรอตั้งแต่เมื่อวาน

เพื่อที่รอเวลาจะได้เฝ้าทูลละอองทุลีพระบาท
เสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่จะเสด็จออกณศรีหะบัญชรพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราศาสตร์
พระบรมมหาราชวังในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศจากผู้สื่อข่าวของเรา
ค่ะ คุณปานจุติประดับเพชรรายงานสด
มาจากถนนหน้าพระธาตุบริเวณพระบรมมหาราชวัง

ประชาชนต่างพร้อมใจมาร่วมจับจองพื้นที่
เพื่อเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จออกณศรีหาบัญชรในช่วงเย็นของวันนี้ค่ะ
เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
ได้มีการเปิดจุดคัดกรองที่สี่พระแม่ธรณีบีบมวยผม
ซึ่งประชาชนที่มารอตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
ต่างก็ทยอยเข้าพื้นที่ด้านในอย่างเป็นระเบียบ

ได้รับกระบอกน้ำตราสัญลักษณ์เป็นที่ระลึก
ซึ่งจุดคัดกรองที่สี่มีจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พัน กระบอก
โดยแต่ละจุดมีจำนวนไม่เท่ากัน

มุ่งหน้าไปจับจองพื้นที่บริเวณหน้า

เผยว่าตั้งใจเดินทางมาชมพระบารมี

เพื่อปวงชนชาวไทยมายาวนาน
ก็อยากจะมาอยู่ในในพิธี คือมีความตั้งใจมาก ๆมาสามวันแล้ว สาม ก็อยากจะมาเห็น มันเหนื่อยมันทั้งเหนื่อยทั้งร้อนมันเป็นยังไงบ้างคะ ก็คิดว่าท่าน
และด้วยสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนและมีแดดจัด
ประชาชนที่ปักหลักรออยู่บริเวณนี้
ต่างก็สวมหมวกและใช้ร่มกันแดด
เช่นเดียวกับนางเกษรินีทินมณี
ปักหลักเฝ้ารอจะเข้ามารอรับเสด็จ

เพราะอยากจะชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จ

และจะจดจำความปลาบปลื้มปิตินี้

เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ตั้งใจจะมา
ชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่าน

เตรียมหมวกเต็มร่มอะไรมาค่ะ
คือเป็นจุดที่ภาวนา

ที่เห็นพระพักตร์ท่านได้ชัดเจนที่สุด

แล้วก็เล่าให้ลูกให้หลานฟังได้
ส่วนประชาชนบางกลุ่มที่ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์กันแดด
เลือกใช้วิธีนั่งรอใต้ต้นไม้หรือใต้หลังคาแทน

มีจุดให้บริการอาหารและเครื่องดื่ม

รวมถึงเต็นท์ของหน่วยรักษาพยาบาล
ให้บริการอยู่โดยรอบพื้นที่
ทั้งนี้สำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางมาร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันนี้
เพื่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ

หากมีโรคประจำตัวให้พกยาติดมาด้วย

หรือร่มสีสุภาพมาใช้ได้ค่ะ
สำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางมา

ยังสามารถเดินทางมาได้โดยผ่านจุดคัดกรอง

ปันจุติประดับเพชรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณถนนหน้าพระธาตุค่ะ